คุณผู้ชมครับในขณะที่ภรรยาของพลทหารคชา
ก็ได้มีการเปิดเผยออกมานะครับว่าเธอนั้นก็กำลังตั้งท้องอยู่เหมือนกัน
ตั้งท้องกับพลทหารคชาแล้วก็ลูกสาววัยสองขวบ
ฟังเสียงของภรรยาพลทหารคชา

ภรรยาของพลฐานคชาก็เข้าแจ้งความ
กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไปพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ

ซึ่งเป็นญาติของพลฐานคชาก็โพสต์ภาพของ

ซึ่งเป็นรุ่นพี่พลฐานคชาที่สั่งซ่อมรุ่นน้อง
ทำโทษรุ่นน้องจนทำให้ตอนนี้รุ่นน้องมีอาการสาหัสอยู่นะครับ
ก็คุกเข่าพนมมือขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

โฉมหน้าของผู้กระทำน้อง
เข้มครับจิตใจของคุณช่าง
ตามที่คุณผู้ชมได้อ่านอยู่หน้าจอเนี่ยนะครับเรื่องนี้ก็ต้องมีการสอบสวนต่อไป
ถึงการลงโทษทั้งทางวินัยแล้วก็เรื่องของคดีอาญาด้วยนะครับ ค่ะ